จากแซนเนี่ยมาเข้ามอบตัวตามหมายจับแล้ว
อยากรู้ปฏิกิริยาของทนายเดชาไหม

ทนายเดชากิติวิทยานันต์นะครับทนายความของคุณแม่คุณแตงโมเนี่ยนะฮะ
เปิดเผยกับไทยรัฐทีวีเลย

เป็นคดีที่มีโทษตั้งแต่สามถึงสิบปี
หมายถึงโทษจำนะฮะจำคุกนะครับถือเป็นคดีร้ายแรง
หากสู้คดีอาจไม่ได้รับการรอลงอาญา
เมื่อถามถึงการแจ้งข้อหาคุณกติกกับคุณจ๊อปในวันพรุ่งนี้
ทนายเดชาระบุเลยบอกว่า
หลังจากนี้เนี่ยหากกระติกนะฮะไม่อยากถูกแจ้งข้อหาควร

เพราะคุณแม่คุณแตงโมจะให้อภัยร้อยเปอร์

ถ้าหลังจากนี้คุณกติกเขายังจะกลับคำให้การ

ถ้าทันครับนะถ้าอยากจะเป็นพยาน
ก็ลองติดต่อมาหาพี่เดชารออยู่
ขอแต่เพียงเธอพูดความจริงแค่นั้นนะ

นะเพราะคุณแม่เป็นคนมีเมตตานะครับ
ถ้าพูดความจริงหมดคุณแม่ก็ให้อภัยร้อยเปอร์
ผู้สื่อข่าวถามต่อถามทนายเดชาต่อว่า
ถ้าแจ้งข้อกล่าวหาทั้งห้าคนบนเรือครบแล้ว
มีโอกาสไหมล่ะคดีนี้จะรอลงอาญาเนี่ย
ทำให้ห้าคนบนเรือเหมือนกับไม่ต้องรับโทษ
ทนายเดชาชี้แบบนี้บอกว่า
และต่อสู้คดีมันจะยิ่งเป็นหลักฐานที่มัดตัวมากยิ่งขึ้น
ว่าไม่มีความสำนึกในสิ่งที่กระทำลงไป
แต่ทั้งนี้ต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาลนะครับ

จะมีการแจ้งข้อกล่าวหากับสี่กุญสือ
กุญสือที่มีความรู้ด้านกฎหมาย
ที่คอยให้คำแนะนำกับห้าคนบนเรือเนี่ย
ประวิงเวลาในการไม่เข้าพบพนักงานสอบสวน
จนตำรวจเนี่ยไม่สามารถตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์หรือว่าสารเสพติดได้เนี่ย
ส่วนสัปดาห์ต่อไปนะครับจะมีการแจ้งข้อกล่าวหากับบรรดาผู้ที่
นำเข้าข้อมูลอาทิคลิปปลอมหลักฐานเท็จนะฮะ
ที่เอาลงสู่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยรวมไปถึงบุคคลที่ออกมาให้สัมภาษณ์

โดยคาดว่าคดีของคุณแตงโมจะสามารถคลี่คลาย
ประเด็นข้อสงสัยต่างให้กับสังคม
และปิดคดีได้ไม่เกินสิบหกเมษายนนี้นี่ฮะ

ผู้มาก่อนการได้ทำนายเอาไว้ลองฟังดูครับ
นั่นแสดงว่าตอนนี้เนี่ยภายในเร็วนี้
คาดว่าคดีของคุณแตงโมจะขี้คลายแล้วก็จะจบลงแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คงอาจจะไม่เกินสงกรานต์นะฮะนะ
เราจะได้สบายใจผมจะได้หมดภาระหน้าที่
แสดงว่าหลักฐานที่เรามีตอนนี้เนี่ยคือ
ถ้าเราแจ้งข้อกล่าวหาไปก็คือเขาดิ้นไม่หลุดแน่นอน
ว่าเขาให้การช่วยเหลือ เราจะมัด

มัดมือมัดเท้าหมดเลยนะครับ
ปากเราก็ใส่เหรียญบาทเข้าไปด้วยเหมือนศพเลยไม่ต้องห่วงงานนี้ อืม ฟังอีกหนึ่ง